เป็นคนร้ายมารุมแทง
หลายแผลเลยค่ะแล้วก็ทำให้เสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นโดยตำรวจภูทรดอนหัวล่อ
พร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าตรวจสอบเหตุฆ่ากันตาย

ที่ตำบลดอนหัวล่ออำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะคะ
ในที่เกิดเหตุตอนเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ
ก็พบศพนายคมสรรประประโคนเป็นชาวบุรีรำ
สภาพศพที่พบก็คือนอนตะแคง
แล้วก็มีบาดแผลถูกของมีคมทั้งหมดหกแผล
ทั้งที่บริเวณคอศีรษะลำตัวแขนแล้วก็มือ
ห่างออกไปสิบเมตรพบรถจักรยานยนต์
ในสภาพที่รถล้มคว่ำอยู่
แล้วนอกจากนี้ยังพบรองเท้าแตะสีดำอีกหนึ่งคู่
แล้วก็รองเท้าแตะสีดำอีกหนึ่งข้าง

ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยเก็บรวบรวมทั้งหมดเอาไว้เป็นหลักฐานค่ะ
โดยนายสมพรศรีสะอาดเจ้าหน้าที่รปภของนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้
ก็บอกว่าเห็นรถจักรยานยนต์ขับตามกันมาสามคัน
แล้วก็มีรถเก๋งสีบรอนเงินได้ยินเสียงอะค่ะ
เป็นเหมือนเสียงคนทะเลาะวิวาดกันเสียงดังเลยนะคะ
ต่อมาก็ได้ยินเสียงเหมือนรถล้ม
แล้วรถเนี่ยก็ขับขี่ออกไปจากจุดที่เกิดเหตุ
หลังจากที่รอปภเขาได้ยินแบบนี้แล้วเขาก็เข้าไปตรวจสอบ
เจอผู้เสียชีวิตอยู่ตกใจนะคะ
รีบโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบเลยค่ะ
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกพงจักรจักสุรักษ์
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรดอนหัวล่อเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
ผู้เสียชีวิตทำงานที่บริษัทขายอุปกรณ์รถยนต์แห่งหนึ่ง
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปธุระกับเพื่อน
ทีนี้ตอนไปขี่ไปคนละคันค่ะ
มาถึงจุดที่เกิดเหตุก็มีกลุ่มคนร้าย
ขี่มอเตอร์ไซค์ขี่รถยนต์ตามมาประกบ
แล้วให้นายคมสรรจอดรถลงมาพูดคุยกัน
ทีนี้กลุ่มคนร้ายก็รุมทำร้ายค่ะ
ส่วนเพื่อนนายคมสรรที่ตอนแรกขี่มาด้วยกัน
แต่ขี่มาคนละคันก็รีบขับรถหนีไป
สันนิษฐานว่าสาเหตุน่าจะมาจากเรื่องส่วนตัว
จนตอนนี้นะคะมีการสั่งการให้ชุดสืบสวนเนี่ย
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด

เบาะแสของกลุ่มคนร้ายตั้งแต่จุดก่อน
แล้วก็จุดหลังบริเวณที่เกาะเหตุ
คาดว่าตำรวจจะสามารถจับกลุ่มตัวคนร้าย
ดำเนินคดีได้เร็วนี้นะคะ